แต่ว่าข่าวแรกต้องบอกแบบนี้นะคะว่ากระแสข่าวอดีตพระกาโตะโอ้โหคึกโครมมาก
คือหันไปไหนตอนนี้ใครก็พูดถึงล่าสุด
เอี่ยวกับวงการบันเทิงเฉยเลยคุณผู้ชม
เพราะว่านักร้องลูกทุ่งสาวคนนี้ค่ะคุณอ๊อฟดอกฟ้าอาสยามค่ะ

เข้าใจผิดว่าเธอเป็นหญิงสาวที่ตกเป็นข่าวกับทิศกาโตคุณผู้ชม

นักร้องลูกทุ่งสาวชื่อดังนะคะน้องอ๊อฟดอกฟ้าสยามค่ะงานเข้า
เพจข่าวรวมไปถึงในโลกโซเชียลค่ะเข้าใจผิดค่ะ
นำภาพที่เธอเคยไปทำบุญกับอดีตพระกาโตะที่เห็นหน้าจอเนี่ยแหละค่ะ
ไปโพสต์ต่อว่าต่อขานหาว่าเธอเป็นหญิงสาวในข่าวเช้าค่ะ

คอมเมนต์เสียหายถล่มดาหนักมากนะคะ

เธอไม่ใช่สาวคนเดียวกับในที่เป็นข่าวค่ะ
พร้อมกับวอนให้ทุกคนเสพข่าวอย่างมีสติค่ะ

ไม่ใช่คนที่เป็นข่าวไม่ใช่คุณใบตอง

มันสร้างความเสียหายกับตัวเธอเองมากนะคะ
แล้วก็หากใครที่ยังไม่หยุดเข้ามาต่อว่า

สรุปเลยก็คือภาพที่มีผู้หญิงแบบยืน

ไม่ใช่คุณใบตองที่เป็นคู่กรณีกับทิศกาโตะนะคะ

มีคนคอมเมนต์อะไรอย่างนี้นะ

คือเอาจริงนะมันเป็นประเด็นที่สังคมให้ความสนใจ
และเป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนมาก

แล้วมันสร้างความเสียหายให้กับบุคคลบุคคลหนึ่งเลยนะ